ตั้งแต่วันที่ปทฤษฎีเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ด้านภรรยาคู่ชีวิตอย่างคุณโบแวนด้า
ก็ได้มีการโพสต์รูปภาพรวมไปถึงข้อความ
โลกโซเชียลให้ได้ติดตามกันอยู่เสมอเลย
ใช่แล้วค่ะซึ่งถ้าสังเกตดีนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
คุณโบแวนด้ามีการโพสต์รูปภาพของน้องมะลิและคุณปอทฤษฎี
พร้อมกับข้อความซึ้งนะคะที่เป็นนัยสำคัญ
ซึ่งบอกบ่งบอกถึงอาการของคุณปอทฤษฎีค่ะ
เริ่มจากครั้งที่พระเอกหนุ่มปทฤษฎี
รักษาตัวในโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นวันที่ สิบสอง
ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
โบแวนด้าภรรยาสาวได้โพสต์ภาพแรกที่มีทั้งน้องมะลิ
และคุณพ่อปอในเวลาประมาณตีหนึ่ง

ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ปอและครอบครัวสหวง

ซึ่งกำลังใจจากทุกท่านที่ส่งมาให้นั้นทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นมาก และอีกวันถัดมาในช่วงค่
ประกาศฉบับที่ สิบสี่ ระบุว่าเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั้น แพทย์ทำการตัดขาซ้ายบริเวณเหนือข้อเท้าของพระเอกหนุ่ม
เพื่อรักษาอาการติดเชื้อรุนแรง
นั่นก็ถือเป็นสัญญาณแรกที่โบส่งให้หลายคนได้รู้ถึงความคืบหน้าอาการของปอ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเดียวกัน
ภรรยาสาวได้โพสต์ภาพปอกับลูกสาวอีกครั้ง
พร้อมระบุข้อความสุดซึ้งแทนคำพูดของทายาทเพียงคนเดียวของเธอ
ใจความว่าพ่อจ๋าหายไวคิดถึงกลับบ้าน
พร้อมเล่าว่าทุกครั้งที่น้องมะลิเข้าไปเยี่ยมอาการของปอ
มีจุดประสงค์เดียวคือต้องการมาให้กำลังใจผู้เป็นพ่อ
จากนั้นดูเหมือนอาการของพระเอกหนุ่มคนดัง
มีท่าทีที่ดีขึ้นตามลำดับ
ให้แฟนได้ชื่นชมอยู่เรื่อย
โดยรูปทั้งหมดจะเขียนไว้เสมอว่า
อยากให้คุณพ่อปอกลับมาหาน้องมะลิ

และรอที่จะอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งนี้ยังมีภาพที่น้องมะลิกับคุณอาทั้งสองป๊อปปี้และปิน
ยกมือไหว้สวดมนต์ให้พระเอกหนุ่มหายในเร็ววัน
รวมถึงที่น้องมะลิร่วมสวดมนต์ไปพร้อมกับคุณย่า
จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพัน
ภรรยาคู่ชีวิตได้ลงภาพที่มีน้องมะลิยืนมองพ่อปอที่กำลังขี่ม้า
โดยระบุข้อความแทนคำพูดของทายาทตัวน้อยว่า
พ่อจ๋าสู้ให้ถึงที่สุดอย่าท้ออย่ากลัว
อีกนิดเดียวพ่อจะกลับมาหามะลิแล้ว
และย้ำว่ามะลิรอพ่ออยู่
และต่อจากนั้นก็มีข่าวว่าพระเอกหนุ่มจะต้องตัดปอด
จนกระทั่งช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเดียวกัน
ทีมแพทย์ได้ทำการผ่าตัดปอดซ้ายเพื่อยับยั้งการติดเชื้อ
และในวันเดียวกันโบได้โพสต์ภาพครอบครัว
และเขียนข้อความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น

เจ้าตัวเชื่อว่าสามีคู่ชีวิตจะสู้ให้ถึงที่สุด
และเธอกับลูกสาวก็จะสู้ไปพร้อมกับเขา
นับตั้งแต่นั้นมาโบแวนด้าจะคอยลงรูปภาพ
ที่มีทั้งพระเอกหนุ่มและลูกสาวตัวน้อย

ว่าอยากให้ปอกลับมากอดลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนโดยเร็ววัน
รวมไปถึงบอกให้พระเอกหนุ่มเข้มแข็ง
และส่งคำว่าคิดถึงไปหาเขาอีกด้วย
จนมาถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีภาพของพระเอกหนุ่มและลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิ
ปรากฏในอินสตาแกรมของโบเช่นเคย
ครั้งนี้ภรรยาสาวของปอระบุข้อความว่า
พรุ่งนี้ต้องดีกว่านี้พรุ่งนี้ต้องแข็งแรงกว่านี้

ซึ่งถือเป็นข้อความให้กำลังใจสามีผู้เป็นที่รักครั้งสุดท้าย
ก่อนที่ปทฤษฎีจะจากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าถึงแม้ว่าตัวของคุณปอทฤษฎีจะจากไป
แต่ว่าผลงานแล้วก็คุณงามความดีของเขา
จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปตราบนานเท่านานค่ะ